เอาเสื้อกันหนาวออกมาวางแผงตั้งขายกันแล้ว

เป็นแม่ค้าขายผักสดที่ตลาดเกษตร

ที่นี่ขายของกันตั้งแต่ช่วงสองทุ่มไปจนถึงเช้า

พอเช้ามืดโอ้โหยิ่งหนาวกันใหญ่เลย

เอาผ้าหนามาคลุมร่างกายเพื่อสร้างความอบอุ่นนะครับ
จะได้ขายผักได้ตลอดคืนยันเช้าเนี่ยนะฮะ
โดยอุณหภูมิพื้นราบที่กาลสินต่ำสุดประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียส

ถึงได้บอกว่าท่านต้องดูแลสุขภาพท่านด้วยนะ
อากาศมันหนาวอากาศมันเย็นจริงนะครับ
ลูกค้าก็ใส่เสื้อกันหนาวมาซื้อของกันนะครับ
แล้วแผงขายผักเนี่ยเหมือนกับผักอยู่ในตู้เย็นเลย

อุณหภูมิลดฮวบเลยนะครับ
ต่ำสุดในรอบเดือนชาวบ้านบอกแบบนี้
ชาวบ้านที่ตำบลปลาบ่าอำเภอภูเรือก็ต้องออกมานั่งผิงไฟ

พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าต้องทนกับสภาพอากาศที่หนาว
ก็ติดเตาผิงไฟแล้วก็ปิ้งไข่กินกัน
เพื่อคลายความหนาวให้ร่างกายอบอุ่น
ชาวบ้านบอกว่าเช้าวันนี้อากาศหนาวกว่าทุกวันที่ผ่านมาในรอบปีเลยนะ
ส่วนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย

เด็กบางคนบอกโอ้คุณแม่ค่ะหนูหนาว
แต่ว่าช่วงหน้าหนาวแบบนี้เด็กบางคนดีใจนะ

นึกว่าดีใจไม่ต้องอาบน้ำตอนเช้า

ก็ที่โรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมกลางแจ้ง
เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของเด็กๆกันด้วยนะครับ ค่ะ
ยังอยู่ที่ภาคอีสานไปดูที่นครพนม

อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสนี่พี่พื้นราบ
ดูสิตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยงาม
หลายคนมายืนดูพระอาทิตย์
แต่ก็ต้องยืนกอดอกไปใส่เสื้อกันหนาวไป
เพราะหนาวทางจังหวัดแจ้งเตือนให้ชาวบ้านดูแลสุขภาพ

และตลอดริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาล

เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติหาดทรายที่สวยงาม

จำได้ไหมเรานำเสนอเรื่องของแม่น้ำโขง
ที่มีสีฟ้าแบบนี้สวยจริงเลยนะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านบางคนก็เป็นห่วงเรื่องของระบบนิเวศนะ
แล้วก็เรื่องของการปล่อยน้ำจากเขื่อนของประเทศลาวเขานะครับ
แม่น้ำโขงตอนนี้สีฟ้าแบบนี้
ทำให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสทั้งสีที่สวยงาม

รวมถึงเรื่องของสภาพอากาศที่เย็นกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อย่างที่บอกไปเราคนกรุงตื่นเต้นกับอากาศเย็น
แต่ว่าคนต่างจังหวัดเขาใช้ชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันเขาหนาวนะฮะ
ดังนั้นต้องเผื่อแผ่เรื่องของเสื้อกันหนาว
ไปให้พี่น้องที่อยู่ที่สูงกันด้วยนะครับ